กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูเรื่องขโมยขโจรเนาะ

โม่งสวมโม่งแล้วเนี่ยบุกจี้ชิงร้านทองค่ะ
วาดทองไปได้สามสิบน้ำหนักสามสิบกว่าบาทนะคะ
รวมมูลค่าแล้วเนี่ยโอ้โหมากกว่าครึ่งล้าน

คุณผู้ชมเขาเข้ามาแบบชัดเจนมากเลยนะคะ

ซีมาร์เก็ตริมถนนบางไผ่น้องพราวงาย
ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

ในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งระดับภาคระดับจังหวัด
ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ

พอดูในร้านก็พบว่าตู้กระจกด้านหน้ามีกระจกแตกสามจุด
แล้วก็มีทองบางส่วนตกอยู่ที่พื้นนะคะ
พบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม สี่ ปลอก

ทีนี้สอบถามพนักงานประจำร้านที่อยู่ตอนนั้นค่ะ
ก็คือนางสาววริสราคงคชาติ

ออกไปซื้อส้มตำแล้วก็เดินกลับเข้ามา
คนร้ายใส่แจ็คเก็ตแขนยาวสีดำ
กางเกงสีดำสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
เข้ามาในร้านพร้อมกับกระเป๋า

ฟังเสียงพนักงานร้านทองหน่อยนะคะ
เขาเดินเข้าไปข้างในแล้วทำไงก่อน ก็เอากระเป๋าออกจากข้างหลังข้างหนึ่งมือก็ถือปืนแล้วก็บอกว่าเอาของใส่ ถ้าไม่ อ่า
ใส่เขาจะยิงเขาพูดอย่างนี้หนูก็เลยรีบวิ่งเข้าไปข้างหลังพอพอวิ่งไปถึงประตูน่ะเขาก็ชักชักเสร็จเขายิงเลย ได้ยินเสียงชัก ดังตับได้ยินอย่างนี้เสียงชักนะคะ แล้วก็ยิงเลย อ่า ยิงกี่นัด

เสื้อแขนสั้นสีดำเดินเข็นรถเข็นของห้างเข้ามา
แล้วก็หยุดยืนมองเข้าไปที่ร้าน
หลังจากนั้นก็เข็นรถออกไปหน้าห้างไม่ได้ซื้อของอะไรเลยคุณผู้ชม
ทีนี้นางสาววริสราเขาก็เดินตามออกไปค่ะ
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเขาหายไปในลานจอดรถแล้ว
ก็ตั้งข้อสังเกตไงว่าผู้ชายเมื่อวานที่ใส่ขาสั้นสีครีม
จะเกี่ยวข้องกับไอ้โม่งที่มาบุกเดี่ยวในวันที่เกิดเหตุหรือไม่
ซึ่งพลตำรวจตรีสุศักดิ์ปรักกรรมกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีก็บอกนะคะ
ว่าผู้ก่อเหตุได้ทองไปประมาณสามสิบบาท

รู้หมายเลขทะเบียนด้วยนะ ก็คือสเสือชช้าง หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ กรุงเทพมหานคร
มุ่งหน้าไปถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีค่ะ
ก็ให้ชุดสืบสวนสพบางบัวทองรวมถึงสืบสวนจังหวัดเนี่ย
ดูกล้องวงจรปิดภายในห้างอย่างละเอียด น่าจะพบเบาะแสคนร้ายในเบื้องต้น แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทราบชื่อผู้ครอบครองรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้ว ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่าชื่อ
ของเจ้าของรถเกี่ยวข้องกับคนที่ก่อเหตุหรือไม่อย่างไร
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบนะคะ